คุณผู้ชมต่อด้วยข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าส้มหล่นดังตุบเลยนะคะ
สำหรับคุณตั้มวราวุธค่ะได้มารับบทเด่นบทสำคัญเลยนะ
ดีใจก็ดีใจอยู่หรอกแต่ว่าไอ้กดดันก็กดดันเหมือนกันนะ
เพราะว่าต้องร่วมงานกับดาราฝีมือระดับเทพทั้งนั้นเลยค่ะ
ส่วนเรื่องพี่สาวสุดซีแก้มวิชญานีโดนโรคจิตคุกคาม

ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าไม่รักแก้มนะ
แต่ว่าเป็นเพราะพี่แก้มนั้นเขาสตรอง
แบบว่าโรคจิตทำอะไรเขาไม่ได้แน่นอนจ้ะ
ตัวละครปลกเนี่ยมันจะมีความตลกสนุกสนานอยู่

อ่านบทกันครั้งแรกซ้อมไปสองวัน

กำลังใจพี่สาวหน่อยพี่แก้มวิเชียนีโรคจิตไง เออ นางปรึกษาบ้างไหมอะ อ๋อคุกคาม ก็ บอกแล้วว่าบอกว่าคิดบวกไปก็เราก็คนสวยไง มันก็ต้องมีคนมาคุกคามธรรมดาเราอย่าไปใส่ใจไม่ห่วงเพราะผมรู้ว่า
รอบตัวเขามีคนดูอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเออาร์เขาหรือว่าผู้จัดการเขา

ดึงเสียงลงต่ำเครียดเลยนะ ตั้มน่าเครียดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเดี๋ยว รอดูค่ะใช่ค่ะ